แต่ทีนี้เพื่อนทั้งห้าคนของคุณแตงโมเนี่ยมีสองคนที่ถูกแจ้งข้อหา
คือคุณปอเจ้าของเรือแล้วก็ขับเรือด้วย
ซึ่งสลับขับเรือกับคุณโรเบิร์ตที่เป็นเพื่อนของคุณปอ
ใช่ค่ะแต่ว่าได้รับการประกันตัวออกไป
เมื่อวานตอนได้ประกันตัว ปอบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะแถลงข่าว ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตกลงก็คือ
ไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยในรายการโหนกระแส มีห้าคนแต่ไปแค่สี่
คุณโรเบิร์ตไม่ได้ไป เพื่อนบอกว่า เกิดอาการความดันขึ้น
นี่สื่อมวลชนก็ไปรอกันเยอะเลยนะฮะ
เพื่อจะได้สอบถามข้อเท็จจริงกันว่าเออตกลงแล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากที่ไปออกรายการในรายการทอล์กของพี่หนุ่มกัญชัยรายการโหนกระแส
ใช้เวลาอยู่เกือบสามชั่วโมงนะครับเมื่อช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายวันนี้
เมื่อเสร็จจากรายการแล้วทั้งสี่คนลงมานี่นะฮะ
ก็มีคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม มีแซนที่เป็นเพื่อนสาวประเภทสอง
ที่อยู่บนเรือด้วยมีคุณปอแล้วก็คุณจ๊อปเพื่อนรุ่นน้องของคุณปอ
คุณโรเบิร์ตไม่ได้มา นี่นะฮะ ปรากฏว่าทั้งสี่คน ไม่มีใครตอบคำถาม
ว่าพูดคุยอะไรกับสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะครับนี่คือแซนนะฮะ
แซนบอกไม่มีอะไรจะพูด เพราะพูดไปหมดแล้วคงหมายถึงพูดกับพี่หนุ่มกัญชัย
ตามมาด้วยกระติกนะฮะผู้จัดการส่วนตัวของคุณตังโม
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนเหมือนกัน
ก็ออกไปขึ้นรถตู้นี่นะฮะ แต่นี่ถือว่าเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับ
ที่จะพูดหรือไม่พูดอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนปอกับจ๊อปนะครับ ออกมาทีหลังนะฮะ
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติม
ในส่วนของจ๊อปเนี่ยเพื่อนรุ่นน้องของปอ
ที่ปอชวนขึ้นเรือไปด้วยในวันนั้น
ถือเสื้อยืดสีเทามาด้วย
ที่เอาไปให้ดูในรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
ว่านี่เสื้อยืดวันที่ใส่ในที่เกิดเหตุ

นี่ฮะนี่เหน็บมานี่ฮะ
เขาบอกว่าไม่มีรอยขาดนะ แต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ
นี่นะคะทีนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปไล่เรียงกันว่า
ทั้งสี่คนที่ไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
เขาอธิบายเรื่องนี้เอาไว้อย่างไร
มาดูสถานะทางคดีของทั้งหมดก่อนนะคะครับ
หลังจากเกิดเรื่องราวกับคุณแตงโมเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
มีสองคนที่ถูกแจ้งข้อหา
ก็คือคุณปอนะคะหรือเรียกกันว่าไฮโซปอ
นายตะนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์เจ้าของเรือสปีดโบ๊ท

โรเบิร์ตค่ะนายภัยบูลตรีกาญจนานันต์

คุณปอกับคุณเบิร์ตผลัดกันขับเรือ
ดังนั้นทั้งคู่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาฝ่าฝืนใช้เรือที่ไม่ได้รับอนุญาต
ใช้เรือที่ใบอนุญาตหมดอายุ
และกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทั้งสองคนไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สพเมืองนนทบุรี

ใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวคนละ สองแสนบาท

ก็คือคุณจ๊อปนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร
คุณกระติกคุณอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม
และคุณแซนคุณวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไร